คุณผู้ชมข่าวแรกพาไปดูเรื่องราวที่มันชวนตื่นเต้นตกใจหวัดภาวะขนลุก
ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาระงับเหตุค่ะ
มากันเต็มเลยมากันทั้งสอนอมาทำอะไรกันก็ไม่รู้
แต่ที่รู้ทั้งกลัวแต่ก็อุ่นใจนะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล้อมไว้หมดแล้ว
ครับ โอ้ยังไม่ยิงยัง ยกมือขึ้น
ไม่ยิงยังไม่ยิง อย่าเพิ่งรีบยิงสิ ฟังตำรวจเกลี้ยกล่อมก่อน
เจรจาไก่เกลี่ยกันก่อนอ้าวเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกัน
แหมยิงมาก่อนสักขนาดนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายกกำลังพลมากันเป็นกองร้อย

คือภาพที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณลานพักโบกี้รถไฟ
ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุณเห็นไหม
เขากำลังระดมกำลังสกัดจับหนุ่มปล้นร้านสะดวกซื้อ
นี่แล้วหลบหนีเข้ามาอยู่แถวนี้เห็นไหมคุณ
เขาได้รับแจ้งมาจากพลเมืองดีบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
ลักษณะก็คือสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเสื้อคลุมสีดำกางเกงยีน
หลังก่อเหตุได้มาหลบซ่อนอยู่แถวโบกี้รถไฟเก่าแห่งนี้

มาหมดเลยทั้งปืนพกสั้นปืนยาว
พร้อมกับมีการปิดกั้นถนนเพื่อไม่ให้ประชาชน

ชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์โอ้โห
ตกอกตกใจเข้าไปไม่ได้ยืนดูไกล
แต่ ทั้งหมดนี้ มันเป็นแค่ การซ้อมแผนเท่านั้น ทำไม
อ๋อเป็นเหตุการณ์จำลองเขาซ้อมแผนกัน
มันไม่ได้มีเหตุการณ์ปนจ้นจริง
โจรปล้น

มันไม่ได้มีเหตุการณ์โปนจ้นจริง
โอ๊ยโจรปล้น
แต่ที่เห็นเนี่ยเป็นคนร้ายปลอม
คือเขามีการซ้อมเหตุกันเกิดขึ้นซ้อมแผนเท่านั้นคุณผู้ชม

ชาวบ้านก็ไปมุงดูกันนึกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
เพราะว่ามันเป็นการซ้อมที่เสมือนจริงค่ะ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกกริตยาเหล่าประสบวัฒนา
ท่านผู้กำกับการสพมนครราชศรีมา
เป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ท่านก็บอกว่า
การฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการสกัดจับคนร้ายที่มีอาวุธปืนเนี่ยนะ
เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจริง

และก็ทำไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้มีความรู้ความเข้าใจ
ในการสกัดจับแบบถูกต้องถูกวิธี
รวมถึงการช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ในการดูแลพิทักษันติราชของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปนั่นเอง
เราก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ปฏิบัติภารกิจอย่างเคร่งครัดเคร่งขรึมค่ะ

ตำรวจอยู่ไหน เราปลอดภัยที่นั่น ตำรวจป้องกัน ปราบปรามโจรผู้ร้าย ตำรวจชายแดนป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ตำรวจกู้ภัยตำรวจดับเพลิง
คือเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง

ตำรวจอยู่ไหน
ท่านท่าน ผบตรท่านนะ
เดี๋ยวไม่ต้องไปถึงท่านผอบตร.

เป็นเพลงที่อยากจะให้น้องเขาร้องให้พี่ตำรวจ
เพราะว่าเวลาน้องเขาเห็นตำรวจ

เวลาไปแซวคุณตำรวจแบบนี้ผมไม่ค่อยสบายใจ
แล้วผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปพวกนี้
น้องใบตองและทีมงานเป็นคนทำขึ้นมานะฮะ
ไม่เกี่ยวกับผมแต่ประการใด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับดิฉันด้วย ล้อเล่น ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อยากจะชื่นชมจริงๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคือการ
ซ้อมแผนแบบนี้นะเขาต้องมีการวางแผนมานะ แล้วก็ การลงพื้นที่ ซ้อมแผนโอ้มันร้อนนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อนแล้วอยู่ๆ ต้องมาซ้อมกันในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยทำเพื่ออะไรเ พื่อเพื่อเรียกความมั่นใจ ให้คุณผู้ชม่ แล้วก็ประชาชนนั้นอุ่นใจครับใช่ค่ะ ใช่ อืม เออ เพื่อประชาชนไง อืมใชค่ะ
แล้วเห็นแบบนี้ถึงแม้ว่าจะตกอกตกใจแต่เราก็อุ่นใจนะคะ